ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

วันที่สิบสี่เมษานี้เป็นต้นไป

ให้ชื่นตาสะดุดใจ

คบนำพาพูดคุย

เป็นต้นไปไม่เกินหกตุลา

ยาก เออมีลูกแล้ว

ยิ่งไหม้ยิ่งกระดังงาลนไฟ
อันนี้คือถามแทนใจแพทย์เลยแพทย์ก็รู้สึกว่า
หนึ่งเราไม่ได้โสดแล้วเนอะแถมยังมีลูกอีกต่างหากแล้วก็เตงกับ
ถ้า สมมุติว่า เราแค่แต่งงานแล้วเราเลิกกัน เต็งรูปไปทุกที่
ก็แค่เป็นแม่ม่ายธรรมดาแต่เนี่ยแม่ม่ายลูกหนึ่งถูกไหม
แล้วถ้าผู้ชายเนี่ยเขาจะหาแฟนสักคน
เขาก็คงอยากได้อะไรที่แบบว่าใหม่สดเสมอเนาะ ไม่ใช่
ไม่ใช่แพทย์เข้าใจผิดแล้วจะพูดให้ฟังนะ

แพทย์หนึ่งภาพฉายตั้งแต่
มีลูกนะ มันฉายภาพของความเป็นแม่ ค่ะ
อาการแดดแดดแดมันหายไปเลยนะ
แล้วความเจอแล้วการเจอเหตุเพศภัยทำให้แพทย์ตั้งสติ
เป็นผู้หญิงอีกคนนึงที่งาม
ฉายภาพไปยังแม่ว่าป่วยเจ็บแพทย์ดูแล
ผู้หญิงคนนี้น่ารักเกินกว่าที่เราคิดดีกว่าใช่ไหม

ชมสิ คือจะฟังไปฟังมา
ชม เขาติดอยู่ข้อเดียวเข้มแข็ง ชมอยู่
เขาติดอยู่ข้อเดียวว่าแพทย์ อาจจะมีสามีอยู่
การไปยุ่งในสตรีผู้มีสามีนั้นมันเป็นการผิดสินข้อสาม
เขาก็อยากจะดูอยากจะยินอยากจะได้ฟังว่า
สารภาพความเป็นไปในวันนี้ของแพทย์มันเป็นอย่างไรเรื่องของความรัก
เขาก็รอจังหวะอยู่แล้วผู้ชายเยอะแยะมากมายที่เขาจ้องอยู่
เพราะแพทย์ก็เป็นคนงามเป็นคนมีชื่อเสียง
เป็นคนรักแม่ดูแลแม่เป็นคนรักลูก
เออเออดีไอ้เรามันก็อายุมากแล้วสมบัติเราก็เยอะนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรามันก็น้ำไม่ค่อยมีน้ำยา
ดีเลยมีลูกแล้วดีเลยนี่อย่างนี้ มี

หลังสงกรานต์ นั่นแหละหลัง สงกรานต์ก็จะเจอผู้ชายที่เข้ามาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า
คุณแพทย์จะตัดสินใจไปคบกับเขาไม่ใช่นะ คือจะ ไม่ใช่ไม่ใช่
จะมีเข้ามา จะมีเข้ามาเท่านั้นถูกไหมฮะ
เอานี้ผมอยากรู้เรื่องนี้มากเลยพื้นดวงของคุณแพทย์เอง
เป็นยังไงต่อไป เมื่อไหร่ที่จะมีโอกาส
หรือเมื่อไหร่ที่เธอจะได้กลับไปครองเรือนกับสามีของเธอ
เรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ดูยากที่สุด
แล้วที่สำคัญความรักมันมีอยู่ข้อหนึ่งเลยนะสำหรับชายหนุ่มหญิงสาวเนี่ย อืม
หมดใจเมื่อไหร่หมดกัน
อันนี้น่ากลัวมากแล้ววันนี้
ใจแพทย์ ใครจะรู้ได้ว่าหมดหรือยังมี
และนับวันที่ผ่านไปมากขึ้นหรือลดลง

มันขึ้นอยู่กับการเกื้อกูลดูแลต่างหาก
ผู้หญิงทั้งหลาย ถ้าหากจะไม่หมดใจไปแล้ว
ผู้ชายคนนั้นยังสม่ำเสมอ
เลี้ยงดูแม่เราเลี้ยงดูเรา

เขาเลี้ยงดูไม่เคย บิดเบือนนะ

ใช่ไหมเรื่องนี้ใครจะรู้ดีเกินแพทย์
เพราะฉะนั้นเรามาดูพื้นดวงของคนคนนี้กว่า

ชาวราศีเมทุนแล้ว ก็แพทย์เองจะเป็นยังไง ค่ะ

ไม่เคยคิด แล้วที่ช็อกคือ
อาจารย์ไม่ได้ทักครั้งนี้ครั้งแรกไงเรื่องที่แบบ
จะก้าวเป็นผู้จัดซึ่งตอนนี้ในหัวไม่มี
เจ้าของโรงเรียนอย่างนี้
คือดวงชะตามันไม่ใช่ดวงชะตาแบบรับจ้างทำ

พฤษฎีอยู่ในเรือนการงานเป็นเกษตร
เกษตรเนี่ยโหรศาสตร์เขาอย่างนี้
โหรศาสตร์รุ่งเรืองมาตั้งแต่ยุคกรุงศรียุธยา
ดังนั้นคนที่ได้รับตำแหน่งอวยยศ

ศักดินานั้นจะได้ครอบครองเช่นพญานาหมื่นเข้าใจไหม

นาพันธุ์อย่างเงี้ย มันก็แปลว่า เกษตรก็แปลว่าที่นาที่เกิดจากการอวยยศเป็นความมั่นคง ค่ะ
แปลว่าต้องทำ ต้องทำก็แปลว่าต้องลงทุนทำธุรกิจที่มีความถูกต้องตามกฎหมาย
เช่นเป็นผู้จัดละครมีบริษัทบอร์ดแคสต์ในนามส่วนตัว เป็นเจ้าของโรงเรียน อืม
เป็นเจ้าของโปรดักต์ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่กระโหลกกะลาตามกระแส มันต้องต้องเป็นเรื่องราวเลยแหละ
เออ แต่เอา จริงๆนะในระหว่างที่แบบนางทุกอย่างจะต้องถูก ต้อง
เอางี้นะถ้าใครสักคนหนึ่งบอกว่าเออผมมีเงินอะแต่ผมไม่มีดวงลงทุนเลยว่ะ
ก็เนี่ยเจ้าของเครื่องสำอางอะให้ทุกวันนี้ธุรกิจบ้านเธอ

ค่ะ แล้วแล้วแพทย์ยังจะอยู่กับเขาได้ไปเรื่อยไหมคะ

หลังสงการไปเนี่ยแพทย์อยากรู้ว่า

คือทุกคนอยู่ในวงการนี้อาจารย์

มีขึ้นมีลงเพราะว่าแพทย์ต้องบอกก่อนว่าอาชีพนี้คืออาชีพหลัก

คนอื่นอาจจะมีอาชีพที่บ้านเขา

นี่คืออาชีพหลักในการที่จะเลี้ยงดูแม่ครอบครัว
รวมถึงตอนนี้ล่าสุดเลยคือลูก

มองไปถึงวันข้างหน้าว่า
จะอยู่ในวงการนี้ได้ไกลแค่ไหน
เอางี้นะ ดวงชะตานี้
ดาวราหูซึ่งเป็นดาวตัวแทนของบันเทิง

มีตำแหน่งเป็น เทวีโชค

เป็นลาพะแก่ตนในปีที่เกิด

ราหูคือเงาหรือมายา

บุคคลที่เป็นดารานักการเมือง

แปลว่าเป็นคนที่อยู่ในอาชีพขายเงาได้

ตราบนานเท่าอยากเป็น

ตามดวงชะตานี้มีดาวสุกเป็นปฐุมเกณฑ์
สุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศนา

ข้อที่สามดาวพฤษฎีเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการงาน
งานที่ถูกต้องตามกฎหมายและศิลธรรม
จะน้อมนำตนแพทย์ไม่รู้อะไร
อาจารย์เป็นคนที่มองคนอย่างยุติธรรม

อ้อเธอเอาลูกไว้ เออเธอสู้กับปัญหาต่างๆ เขาพูดถึงแพทยังไง พูดถึงแฟนแพทยังไง
แม้กระทั่งฝ่ายกฎหมายใครเขาเป็นห่วงใคร แล้วเขาพูดว่ายังไงแพทย์อันนี้คือความเป็นจริง
เพราะฉะนั้นแพทย์ต้องรู้จักมีบทเรียนสอนตัวว่า มันไม่เกี่ยวข้องกับความสูงความต่ำ
แต่มันเกี่ยวข้องกับความถูกความผิด ความสะอาดไม่สะอาดความชัดเจนไม่ชัดเจน อืม
ต่างหากของชีวิตที่แพทย์จะต้องคิดต่อว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเราไปยุ่งกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
และ ดี มันเป็นภาพฉายทำให้คนรู้จักแพทมากขึ้น แล้วเมื่อเป็นภาพชัดมากขึ้นแปลว่าอะไร ใช่
ชัดแล้วคนอื่นเขาเห็นภาพชัดแล้ว แล้วก็เป็นภาพชัดที่แพทย์จะต้องเดินไปต่อบนความมั่นคง
แต่เพียงแต่ว่าแพทย์อย่ากลัวหลักง่ายเลยชีวิตของอาจารย์ดูอย่างหนึ่งว่า
คนนั้นสร้างบุญมามากแค่ไหน อาจารย์ไม่รู้ว่าแพทย์ไปสร้างบุญกับวัดไหน
แต่แพทย์สร้างบุญกับวัดมารดาคือแม่อันเป็นพระพรมของลูก
หรือเป็นอรหันต์ของลูกแพทย์เป็นคนดูแลแม่เว้ย
เรื่องนี้คือบุญใหญ่เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปไม่มีทางตกต่ำ

เอาเรื่องของสุขภาพบ้างดีกว่าทำงาน
แต่ก่อนจะไปสุขภาพถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ

มีคำถามอีกหนึ่งคำถามแพทมีลูกกี่คนคะอาจารย์
แพทย์สามารถมีลูกได้ สองคน หนึ่งหรือสองแล้วแต่ถ้าอยากจะมี หนึ่งสอง มีได้
แล้วในพื้นดวงจะมีกี่คนฮะคนคนนี้
มันก็ขึ้นอยู่กับเขาไง ใช่ไหม
แล้วดีไม่ดีนะมันจะเป็นอย่างนี้นะ หนึ่ง สองแต่ไอ้สองบวกหนึ่งเป็น
อาจจะมีแฝดได้อีก อาจจะได้
ทำไมอยากมีลูกอีกแล้วเหรอ ไม่
อยากจะให้มีอีก อยากให้มีอีกกลัวน้องไม่มีไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรามีลูกผู้ชายด้วยพี่หนุ่ม
พอวันหนึ่งเขาโตขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าเขา เขาต้องไปอยู่กับเมียเขา

อยู่กับเมียอยู่กับเมียเรื่องสุขภาพหน่อย
สุขภาพ สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ สุขภาพ

ไมอะ เฮ้ยถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้คือหนูเป็นตามแม่เลยนะ

เพราะดาวเกิดวัน อังคาร กลางคืน

มั่นคงเนี่ยอายุยืนมาก
ยกเว้น พุทธแปรปรวน

แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพจิต

ก็จะเกี่ยวกับจิตคือเป็นบ้าเหรออาจารย์

ร้อนหนาวปวดเจ็บสุขทุกข์แรงแรง

มันจะทำให้มีความซึมเศร้าในจิตนะ

ชีวิตไม่ว่าจะเจออะไรสุดท้ายแล้วจะผ่านพ้นไปได้

มันหายอาจารย์ สร้อย สร้อยแล้ว อะไรหาย อุ้ย สร้อยอะไร

มีค่ะ ตอนเกิดมาหนูมี

มีแล้วมันจะหายก็ธรรมดา อ๋อขอบคุณค่ะ คือแพทย์ราหูค้นทรัพย์

ตอนนี้มีแต่เรื่องจ่ายเงินแพทย์เข้าใจไหม เข้าใจเลยค่ะอาจารย์
คือมันเป็นคือแพทย์จะมีสภาวะของการจ่ายเงินรายจ่าย

แต่ก็มีให้จ่ายมีเงินให้เรื่อยนะ
แต่ว่าถึงจะมีรายจ่ายแต่เราก็จะมีรายรับเรื่อย

จะมาเป็นก้อนไหมคะอาจารย์รายรับของแพทย์เนี่ย
ดังเป็นเบลล่ารานีตอนนี้เลยได้ไหมคะ?
คือวัยของแพทย์ตอนนี้ตกอยู่ในวัยยี่สิบห้าถึงสามสิบสามตกวัยพระอาทิตย์

จะเป็นปีที่รุ่งโรดและโด่งดังมาก

ก็บอกแล้วเป็นแมวเป็นแมวเก้าชีวิต
ชีวิตจะรุ่งโรดในอีกสองปีข้างหน้ารุ่งโรดมาก

เนี่ยแพทย์ก็จะปรึกษาไปเรื่อยคือตอนนี้แพทย์ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาชอบอะไร
แต่ที่ด้วยกำลังของเราเราก็แพลนว่าน่าจะให้เรียนอินเตอร์ก่อน
สักหกปีเอาเท่าที่เราไหว
แล้วพอจบจากสักประมาณประถม
ก็ค่อยไปส่งต่อแบบลองดูว่าจะไปทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ย คือใจ
ใจหนึ่งที่เราอยากให้เขาเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เล็ก
คือเราอยากให้เขาได้แบบฟังอะไรที่มันถูกไปเลย
ใช่เพราะเราเองเราสอนเราก็ไม่รู้สำเนียงเราถูกหรือเปล่า
อยากให้เขาฟังจากจุดเริ่มต้นให้มันถูก
ลูกปุตตะ ในดวงชะตานี้ปุตตะ เป็นอุตสาหะ
แปลว่าลูกคนนี้เด็กโคตรสน
ก็คือเด็กปกติเด็กสนแปลว่าเด็กฉลาด

สนอยากรู้อยากเห็นอยากหยิบอยากจับอยากตำน้ำพริก

และลูกเนี่ยอยู่ในเรือนของมนตรีแปลว่า
ซึ่งเป็นลูกแปลว่าอยู่ในวงการบันเทิงได้หรือทำเรื่องเกี่ยวข้องสาธารณะได้ แต่ที่แน่ๆก็เห็นว่าคุณแพทเองก็ทำงานหนักมากนะครับ

ตนุพันธุเกษตร

เขาเรียกดีมีดาวเกษตรสองดวงในดวงชะตาเนี่ย

ดวงนี้สามารถทำธุรกิจส่วนตัวได้
แล้วเมื่อแพทย์ไปเป็นพรีเซนเตอร์
ไปเป็นคนที่จะบูสต์

ต้องย้อนกลับไปสี่ปีที่แล้ว

พี่คิดว่าแพทย์น่าจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเขา

หนูแบบ หนูโอเคมากอะ มันดี จริง
แล้วหนูก็อยากแบบอยากทำงานด้วยกัน
คือแพทย์เป็นคนไม่โกหกคน ใช่ค่ะ
ใช้แล้วดีไหม ดีค่ะอาจารย์

ดีคือ ดีจนมันสี่ปีอาจารย์
เคยรู้จักไหมดรจิลหยิบมาให้แกดูหน่อย

หลายคนบอกอุ๊ยขวดแค่นี้แป๊บเดียวก็หมด
คือจริงมันใช้น้อยมากค่ะพี่มด
เนี่ยประมาณแค่เนี้ยแล้วก็ทาทั่วหน้า

ขอลองหน่อยได้ไหม โอ้โห ได้ค่ะ

แพทย์มีวิธีเลือกอะไรยังไงฮะสำหรับพวกพวกบำรุงผิวแบบนี้

ที่ไม่หลอกใคร เพราะคนเชื่อเรา ใช่
มีออยมีเลขจดแจ้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แพทย์ก็เพิ่งจะทดสอบกับตัวเอง
ปีตัวเราทดสอบไปเองยังไม่พอกลัวคนไม่เชื่อ
แพทย์ก็ไปซื้อพวกอุปกรณ์ตรวจสารอะ

ใช่ มีพี่แพนเค้กมีพี่เบนซ์ แต่เขาใช้อันนี้
มีพี่โอ๊ตปั๊มพี่โอ๊ตปาโมด
ใช่ พี่หนุ่มพี่มดดำใช้หมด ฉันก็ใช้

ใช้ตั้งแต่ก่อนก่อนท้องอยู่แล้ว
ว่าแพทย์อยู่เขามาตั้งหลายปี

แล้วตอนนี้เนี่ยลูกขวบกว่าแล้วก็ใช้ค่ะ
ตามดวงแพทย์ต้องเข้ามาสู่จุดนี้
จุดของชีวิตที่ต้องคิดงี้นะ
หนึ่ง แพทย์เป็นดวงเนี่ยเป็นเพชรเป็นทอง
อย่าสงสัยว่าเราเป็นเพชรเป็นทองมีค่าหรือไม่

ทองต้องไปเป็นสร้อยถูกต้องไหม

อย่าให้ตะกัวมาหลอมผสมกับเรา

คือจริงแล้วจะหาช่วงโทรมค่อนข้างยาก

แต่คือแพทย์อยู่กับเขามาสี่ปีอะ
วันที่แบบแพทย์ยังไม่ได้เป็นอย่างนี้

พี่หนุ่มพี่หนุ่มจะรู้เลยว่าเขาจะพูดว่าเลยว่า
โอ้ยกว่าหน้าแกจะดีได้เนี่ย

เพราะเขาเคยเจอรุ่นโบกอะค่ะ
โบกหมายถึงว่าไม่ใช่แต่ง

พี่หนุ่มไปถามช่างเก่าได้เลยทุกคนแบบ

เช้าเย็นคือเช้ากับก่อนนอน

บอกเลยนะคะหนึ่งขวดเนี่ยนะ
สามารถช่วยได้หลายเรื่องเลยพี่หนุ่มจ๋า
อาจารย์จ๋าฝ้ากระจุดด่างดำ

เดี๋ยวมันก็อันนี้ก็ต้องนอนด้วย

อันนี้ต้องบอกอาจารย์เลยเราต้องนอนด้วย
นอนน้อยแต่นอนนะจุ๊บเข้าใจไหมคะ

พออาจารย์นอนอาจารย์ทาหน้าโบกโบกไว้เยอะ
ไม่ต้องเสียดายเท้าแล้วตื่นมาแล้วมันนิ่มแล้วมันดีมันจะใส

เอามาให้ทั้งสามท่านเลยนะคะ

แล้วก็ที่สำคัญเลยตอนนี้ช้อปปิ้งออนไลน์มันง่ายไงพี่มดค่ะ
คือแค่คุณสั่งเนี่ยเขาก็จะมาส่งให้คุณถึงบ้าน
สั่งปุ๊บแล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วย

วันนี้นะฮะขอบคุณคุณแพทย์ณปภามาก
ที่เราเห็นแพทย์ยังมีความสุข

เราเคยสงสัยกันเรื่องเจ้ากรรมและนายเวรไหมว่า
เจ้ากรรมและนายเวรเนี่ยมีจริงหรือเปล่า
แล้วก็เรื่องกรรมเนี่ยที่เขาบอกตัดกรรมตัดกรรมตัดกรรมกันเนี่ย

จะเห็นรู้เลยว่าเราไปทำอะไรเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บางทีเราก็ไปถวายพระไตรจีวร

เขาจะได้หรือไม่ได้ก็ได้
เพราะเท่ากับเราหยิบหยิบยื่น

เขามีสิทธิ์โกรธแล้วไม่รับเลยก็ได้

บุญที่ทำให้มีทรัพย์คือทาน

ทำบุญกับสัตว์กับคนกับพระทานหมด
ถ้าเอาปัจจัยเสื้อผ้าเข้าของไปให้เรียกว่าทาน
พวกนี้คนพวกนี้เกิดมาอีกชาติหนึ่งรวย